เอาจริงคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าลงมาหน่อยภาคกลาง
สถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีก็ใช้คำนี้ได้นะ
เพราะว่าน้ำเหนือเองก็มามากเรื่อยค่ะ
เขื่อนเจ้าพญาเองเนี่ยเขาก็ต้องมีการระบายน้ำ
แล้วแน่นอนตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยนะคะ
ยกระดับการเตือนเป็นทงสีเหลืองแล้ว

เขาไปไลฟ์สถานการณ์น้ำบนสรรเขื่อนเจ้าพระยาแบบนี้ค่ะ
ตัวเลขก็ขยับลงขยับขึ้นขยับขึ้นขยับลง
นะครับสองอาจจะมี สองพันหกร้อยหก สองพันหกร้อย นิดๆนะครับ

แต่วันนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วนะครับ หลังจากที่
เมื่อวานนี้เราดูหลายๆท่านอาจจะดูว่าเอ๊ะไม่มีไม่มีธงนะครับ
แต่ว่าวันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ
ก็อยู่ในระดับที่ สถานการณ์น้ำเฝ้าระวัง
นี่ค่ะสถานการณ์น้ำเฝ้าระวัง
นี่ตรงสรรเขื่อนเจ้าพระยาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
อันนี้เมื่อคืนนะคะน้ำไหลเข้าเขื่อนยังมีปริมาณเพิ่มขึ้น
แล้วก็เขื่อนเจ้าพระยาเองก็ต้องเพิ่มการระบายน้ำ
ตอนสักห้าทุ่มเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำอยู่ในระดับสูงสุด
ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
แล้วก็ทางเขื่อนเอง ก็มีการยกระดับ การเตือน ภัย ค่อนข้างที่จะมี แนวโน้ม

ให้รู้เลยว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะ
ทงเหลืองแบบนี้ต้องเฝ้าระวังชาวบ้านที่ดูข่าว
ประชาชนที่ดูข่าวก็ต้องติดตามน้ำ
ในระดับระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
แล้วเมื่อเช้าค่ะคือคือบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเอาอย่างนี้ก่อน
คือถ้าเกิดเขื่อนเจ้าพญาปล่อยน้ำมากเนี่ยสิ่งที่ตามมา

เขื่อนก็โดนน้ำท่วมแล้วตอนนี้น้ำมันล้นตลิ่ง

มีหกตำบลของอำเภอสัพยาที่จังหวัดชายนาฏ
แล้วบ้านเรือน ชาวบ้านนี่โดนน้ำ ท่วมสองพัน กว่าหลังคาเรือนนะคะติดตามพร้อมกันตลอด เลยนะครับว่า

ก็ตั้งแต่ประมาณสักหกสิบเซนถึงประมาณเมตรครึ่ง
ชาวบ้านเป็นพันครอบครัวค่ะนี่
ต้องออกมากางเต็นต์ก็สร้างพักเพลิงพักกันบนถนนแบบนี้
นี่เป็นทางแบบนี้นะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้

ชาวบ้านที่เขาอบพยพขึ้นมานอนอยู่ริมถนนคันคลองมหาราชเนี่ย
ก็บอกกับนักข่าวคุยกันตั้งแต่เมื่อคืนนะ

น้ำดื่มเอ่ยน้ำใช้ห้องน้ำห้องท่า

แล้วสิ่งที่สำคัญรถรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ย
บางคันขับเร็วไงแล้วพอแบบมันมืดแบบนี้กลัวเหลือเกินค่ะ

โอ้โหแล้วตั้งเต็นต์กันอยู่แบบนี้รถขับมาเร็ว

ใช่ค่ะเอาฝากเตือนกันด้วยนะคุณผู้ชม
วันนี้ชาวบ้านหกตำบลที่ชัยนาธเนี่ยเขามาตั้งเต็นท์
คือหนีน้ำท่วมมานอนแบบนี้ริมถนนแบบนี้แล้ว
คือคุณผู้ชมครับเมื่อกี้น้ำแข็งรายงานว่า
การระบายน้ำสูงสุดตอนนี้ที่เขื่อนเจ้าพระยาใน
หกร้อยสี่สิบสาม สอง สองพันหก นี่คุณผู้ชมฟังแล้วไม่เข้าใจ สองพันหก คือเยอะครับ
คือถ้าเกินสองพันมาในฤดูนี้ฤดูน้ำหลากเนี่ย
ถ้าเกิน สองพัน มาเยอะอันนี้ไม่รวมกับป่าศักดิ์
สมมุติป่าศักดิ์ปล่อยอีกห้าร้อย สองพันหก อาตี สองพันห้า
ก็จะเป็น สามพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับ
อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องเตรียมรับสถานการณ์
เพราะว่าน้ำเดิมที่มีอยู่กับน้ำที่จะลงมาเติม

บางทีไปฟัง สองพันสาม สองพันห้า สองพันหก ไม่เข้าใจ
อธิบายแบบนี้จะได้เข้าใจด้วยกันนะครับ
แล้วเดี๋ยว รอฟังพี่ดาวในรู้ก่อนร้อนหนาวด้วยว่า อืมเออ
สัปดาห์นี้ฝนจะตกแค่ไหน